ติดตามในจับตาเตือนภัยค่ะ สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ

หลายคนถามมาเหลือเกินนะครับว่าฝนจะยังตกอยู่หรือเปล่า
ภาคเหนือภาคอีสานไปเที่ยวจะได้สัมผัสอากาศเย็นหรือไม่นะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศที่เราจะได้เห็นกันในระยะนี้นะครับ
ยอดเขาก็คือลักษณะการก่อตัวของทะเลหมอกนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังคงต้องระวังนะครับ
เรื่องสถานการณ์ฝนยังอาจมีตกประปายอยู่บ้าง
แต่ก็จะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ
เพราะว่าปัจจัยอย่างบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ก่อนหน้านี้ค่อยแผ่ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย

การถอยครั้งนี้เองก็ทำให้ร่องฝนนั้นค่อยเคลื่อนตัว
จากบริเวณทางตอนกลางผ่านภาคเหนือเมื่อวานนี้
หลังจากนี้ก็จะขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแล้วนะครับ
แน่นอนครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้สัมผัสกันก็คืออากาศเย็นๆลมเย็นๆนะครับที่พัดมาพร้อมกับมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงตอนนี้ครับ
โดยมีหนึ่งตัวการครับในการเหนียวนำในครั้งนี้ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้ก่อตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับ
นี้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านอกจากจะดึงลมหนาวมาแล้วยังดูดฝนเนี่ยนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางด้วย
และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณอ่าวไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ
แต่ว่าตอนนี้เองครับจะสังเกตว่ามีร่องฝนพาดผ่านตอนกลางประเทศของเราอยู่นะครับ
แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าร่องฝนนี้จะอ่อนกำลังกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ากระแสลมดูดเอากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่ในทะเลซะส่วนใหญ่ดังภาพที่เห็นนี้นะครับ
นี่คือการคาดการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าเมืองไทยของเราภาคเหนือภาคอีสานค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
อาจจะมีตกอยู่นิดหน่อยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ส่วนวันอาทิตย์จะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับมีการวกมาจากบริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของเวียดนามเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในช่วงวันอาทิตย์อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับอาจจะมีฝนตกได้ค่อนข้างเยอะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
อากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหา